ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักฝ่ายหญิงคู่จะนำผลประโยชน์มาให้
แต่ฝ่ายชายจะมีรักลับจะพบแม่ม่ายทรงเสน่ห์ช่างฉอเลาะ
คนมีคู่ระวังปัญหาอย่างไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัว
สุขภาพอ่อนแอลงสุขภาพจิตไม่ปกติสับสนพักผ่อนให้มาก
อย่าทุ่มให้งานมากเกินไปจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร
ความดัน ความเครียด มีอุบัติเหตุจากการเดินทาง
การเงินจะมีลาบผลเล็กน้อยช่วงต้นเดือนแต่จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
จะมีรายได้ลับเป็นรายได้พิเศษมีเงินเข้าบัญชีลับเป็นจำนวนค่อนข้างพอใช้
การงาน มีพลังในการทำงานมาก ประกอบกิจการทุกอย่างด้วยความรวดเร็วว่องไว
ตัดสินใจไม่คิดหน้าคิดหลังทำให้เกิดความผิดพลาดขัดแย้งได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์